ฝากเตือนไว้สำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่อยู่ร้านคนเดียว
จะมีมิจฉาชีพหรือเปล่ายังไม่ทราบ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นแขกหน่อย
เดินเข้าไปทักเจ้าของร้านขายกาแฟ

เขาก็บอกว่าต้องจ่ายเงินสี่สิบห้าบาทเป็นค่าครู
เจ้าของร้านให้ไปยี่สิบ แขกคนนี้ไม่พอใจ
ไม่ยอมจ่ายเงินตามจำนวนต้องสี่สิบห้าบาท
ขาดอีกยี่สิบห้า เออแล้วแต่เจ้าของร้านเขาไม่ให้ไง
เขาบอกว่าตัดตัดหมดปัญหาไปอยากจะให้เขาออกจากร้านสักที
ก็ฝากเตือนว่าให้จำหน้าผู้ชายคนนี้เอาไว้
พฤติกรรมเหมือนเป็นการหลอกลวงไปถ่ายเงินชาวบ้านเขาอะครับ
เจ้าของร้านกาแฟเนี่ยร้านเขาอยู่ในซอยบางวัว
ที่บางประกงฉาเชิงเซาคือนายชนพินิษฐ์ตากสุวรรณอายุสามสิบสองปี
เขาก็บอกว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ขายของอยู่ในร้าน
จู่มีผู้ชายคนนี้แขกแบบนี้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยทำทีเป็นลูกค้าเดินเข้าไปทัก
ทำไมใบหน้าคุณดูจะมีเคราะห์นะขอดูมือหน่อย
แล้วก็บอกว่าถ้าอยากจะสะดอกเคราะห์นะต้องจ่ายค่าครูมาสี่สิบห้าบาท
แต่เจ้าของร้านเขาก็ไม่อยากจะให้เยอะกลัวโดนหลอก

แล้วก็ใส่กระเป๋าผู้ชายแขกคนนั้น
แล้วก็ก็เหมือนทำทีแบบไม่พอใจที่แบบให้มาไม่ครบตามจำนวนนะฮะ เขาจะมาดูดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วตอนนั้นผมก็ไม่เคยเจอเคสแบบนี้ผมก็เลยงงๆนิดนึงคิดว่าเขาเป็นลูกค้าก็เลยต้อนรับปกติอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แล้วก็เขาขอดูมือนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วปุ๊บ บอกว่า
จ่ายตังค่าครูครับอะไรอย่างนี้ ตอนแรกอะผมก็คิดว่าตัดความรำคาญก็คือใส่ไปยี่สิบบาทแต่เขาบอกว่าค่าครูสี่สิบห้า ผมได้ยินประมาณนั้นนะสี่สิบห้าผมก็เลยบอกว่าเออผมว่ามีอยู่เท่านี้ เท่าไหร่ อืม
เพราะว่าเงินเป็นเงินร้านต้องส่งให้เจ้าของร้านก็เลยบอกเขาไปแบบนี้เขาก็เลยยอมเดินออก อ่า
เจ้าของร้านก็ฝากเตือนนะถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่ร้าน
จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ดีผู้สูงอายุก็ดีเด็กก็ดีต้องระวังเพราะว่า
คือเอาง่ายปฏิเสธไปก่อนอย่าไปให้เขามาจับเนื้อต้องตัว
แล้วก็สุดท้ายก็มาเรียกของเงินแบบนี้ก็กลายเป็นอาจจะไปหลงกล
แล้วก็ต้องเสียเงินไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะว่าเห็นบอกว่ามีคนโดนหลายพื้นที่แล้วเหมือนกัน
ใช่ดิฉันก็เคยเจอลักษณะแบบนี้รูปร่างหน้าตาคือแบบเป็นแขกเป็นอบังเนี่ย
มาเดินตามที่ห้างแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยมีเด็กเดินตามคุณอยู่เพราะว่าคุณทำแท้ง
อยากที่จะสะดอกเคราะห์ไหมให้จ่ายตังค์มาดิฉันก็เดินหนีเข้าห้องน้ำหญิงไปเลย
บางทีเราต้องระวังด้วยค่ะคือมิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบจริง
บางทีคนจิตอ่อนใครมาทักมีเคราะห์เราก็แบบคิดมากไงก็ต้องแบบยอมจ่ายเงินสะดอกเคราะห์ไปแบบนี้